ความเคลื่อนไหวการเมืองกันก่อนความเคลื่อนไหวการเมืองเมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้เนี่ยศาลรัฐธรรมนูลมีคำวินิจฉัยให้
รุ้งไม้แล้วก็ทนายอานนท์มีความผิดนะครับ
ฐานล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตย

เมื่อวานนี้สารรัฐธรรมนูลใช้เวลาในการอ่านคำวินิจฉัยเนี่ย

วินิจฉัยว่าการกระทำของแก่นำกลุ่มราศดร
ที่นำโดยทนายอานนท์นำพาไม้ระยองหรือพานุพงศ์จาดนอก
และรุ้งปนัสยาสิทธิเจรวัฒนกุล

เป็นการใช้สิทธิ์หรือเสรีภาพล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุก

สั่งห้ามมีการเคลื่อนไหวลักษณะแบบนี้อีกในอนาคต

วินิจฉัยเมื่อวานเมื่อวานวัน
วันนี้ของเมื่อวานคืออนาคตของเมื่อวานแล้ว
ดังนั้นห้ามมีความเคลื่อนไหวเป็นอันขาด

มันคือมีเจตนาจะล้มล้างการปกครอง
ไม่ใช่แค่เรียกร้องปฏิรูปสถาบันเฉย
นี่คือการวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูล
ขณะที่รุ้งปนัสยาไม่ยอมฮะ
กลัวที่ไหนไม่ยอมรับคำวินิจฉัยครั้งนี้
และประกาศเดินหน้าจะเรียกร้องการปฏิรูปทุกส่วน
ข้อเดินหน้าต่อไม่มีการหยุดอย่างแน่นอน
เช่นเดียวกันกับทนายกฤษดางนุจจรัส
ทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนบอก
นี่คำวินิจฉัยแบบนี้มันเกินอำนาจของศาลเลยนะ
สารจะมีสิทธิ์ไปสั่งคนห้ามทำหรือทำอะไรได้ยังไง

วินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูลเมื่อวานนี้ด้วย

คุณนัทธพรโตประยูนเป็นผู้ยื่นคำร้องบอก
จากนี้ไปชัดเจนมาก
คือตำรวจสามารถเอาผิดอัยการสามารถเอาผิด
คนที่มีความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองในลักษณะนี้
นี่ถือว่าเป็นบรรทัศน์ที่สารวินิจฉัยออกมาแล้ว
ตำรวจต้องทำหน้าที่ตามที่สารวินิจฉัย

แกนำกลุ่มก้าวหน้าท่านบอกนี่วินิจฉัยแบบนี้พังแน่นอน
จะมีแต่ปัญหาตามมาฮะความเห็นต่างจะเกิดขึ้น
แล้ววันหน้าเนี่ยความเห็นต่างของคนที่มีความเคลื่อนไหว

นี่ยิ่งจะสร้างความแตกแยกให้เกิดแก่สังคมไทย

ของสารรัฐธรรมนูลเมื่อวานนี้นะฮะ
ถือว่าเป็นคำวินิจฉัยที่ค่อนข้างร้อนแรงเลยทีเดียวครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องดูปฏิกิริยาที่จะตามมาต่อในวันนี้นะคะ